เขามาร้องเรียนนะคะบอกว่าลูกสาววัยสิบสี่ปีของเขา

แล้วพอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ

แล้วรถกระบะนี้หน้าตามันก็ไปละไม้คล้ายกับรถกระบะของนายจ้างด้วยค่ะ
มูลนิธิพิทักการก็ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือมานะคะจากนายอูมิน
แรงงานชาวพม่าซึ่งพักอาศัยอยู่ที่บ้านเช่า
ภายในซอยปรายศนีย์เขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ
โดยบอกว่าเด็กหญิงแทวัยสิบสี่ปีซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยหายตัวไปจากบ้าน
ตั้งแต่เช้าวันเสาร์แล้วก็ออกตามหากันแต่ไม่เจอตัวเลยค่ะ
มูลนิธิเองก็ออกตามหาด้วยนะคะหลังรับแจ้งก็ยังหาตัวไม่เจอ
นี่ก็คือภาพลูกสาวนะเมื่อสักครู่นี้
นางนีเพื่อนบ้านชาวพม่าบอกว่าเด็กหญิงแทนเนี่ยรูปร่างหน้าตาค่อนข้างดี
ปกติก็จะอยู่บ้านช่วยทำงานบ้านแล้วก็เลี้ยงน้องระหว่างที่พ่อแม่ออกไปทำงาน
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุค่ะเด็กหญิงแทเดินออกจากบ้านเพื่อเอาขยะไปทิ้ง
บริเวณถังขยะกลางซอยปรายศนีย์จากนั้นก็หายไปเลย
ให้น้องชายอยู่บ้านตามลำพัง
น้องชายเห็นว่าผิดสังเกตเพราะว่าทำไมพี่สาวไม่กลับมาสักที
ก็เลยไปบอกเพื่อนบ้านก็เลยช่วยกันออกตามหา
แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอตัวนะคะ
จนกระทั่งเย็นวันเสาร์เด็กหญิงแทส่งข้อความเสียง
โดยข้อความเสียงเนี่ยนะบอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งมารับตัวไป
แล้วก็พาไปอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหน
อยากให้พ่อแม่ช่วยออกตามหาแล้วก็ขาดการติดต่อไปเลย
บ่ายวานนี้นะคะพ่อของเด็กก็เดินทางพร้อมนำหลักฐาน
เข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองกาญจนบุรีให้ช่วยติดตามหาลูกสาว
ซึ่งตำรวจก็ลงพื้นที่หาข้อมูลแล้ว
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดของร้านอาหารในใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ย
บันทึกภาพรถกระบะคันหนึ่งที่ขับมาวนอยู่บริเวณปากซอยปรายศนีย์ได้
แล้วก็มาจอดรอประมาณสักสองถึงสามนาที
จากนั้นเด็กหญิงแทนเนี่ยเดินมาที่รถค่ะ
แล้วก็เปิดประตูพูดคุยกับคนที่อยู่ภายในรถสักพักหนึ่งแล้วขึ้นรถไป
จากนั้นคนขับรถก็ขับออกไปจากจุดเกิดเหตุทันทีนะคะ
หลังจากคลิปนี้เนี่ยเอามาให้พ่อของเด็กและญาติญาติดูแล้ว
ก็ปรากฏว่ารถกระบะคันนี้มันคุ้นอยู่นะ
มันเหมือนรถกระบะของคนรู้จักที่เป็นนายจ้างเลย
คือเอาง่ายรถกระบะเนี่ยเหมือนรถของนายจ้างของตัวพ่อเด็กอะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหาทางติดต่อชายเจ้าของรถก่อน
เพื่อจะให้มาให้ข้อมูลสอบปากคำดูว่าตกลงแล้วเนี่ยใช่รถเขาไหม
ตรวจสอบดูว่าตกลงใครกันแน่ที่เป็นคนเอาตัวน้องไปนะคะ